ต่อกันที่เรื่องของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นว่าเก็บตัวฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่อง
ปีใหม่หลายคนหยุดแต่พวกเธอไม่หยุดนะครับ
เพื่อเป้าหมายสำคัญคือการคว้าตัวไปโอลิมปิกเกมนะครับ

เดินทางไปเก็บตัวที่จังหวัดนครราชศรีมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนู่นแหละครับ
เพื่อทำการฝึกซ้อมให้คุ้นชินกับอาคารท่าชายฮอสนามแข่งขันวอเล็กบอลหญิง
รอบคัดเลือกนะครับรอบสองโซนเอเชียวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มกราคมนี้ปี สองพัน
ก็เป็นโอลิปิกคอลิไฟล์นะครับ
โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าสอนเผยว่าช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับ
ไม่ได้ปล่อยให้นักเตะหยุดพักนะยังคงต้องฝึกซ้อมตามโปรแกรมต่อไป
เพื่อรักษาสภาพร่างกายให้พร้อมที่สุดซึ่งในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ย
ยังไงซะก็จะให้นักตบสาวไทยพวกนี้นะฮะ
ได้ทำกิจกรรมร่วมกันในการจับสลากของขวัญปีใหม่
คือก็ยังมีฉลองแหละแต่ก็ฉลองภายในแคมป์นะครับ
บรรยากาศมันผ่อนคลายบ้างนะครับเพราะว่าฝึกซ้อมหนักทุกวันนะครับ

ด่วนจะให้นักกีฬาเดินจงกลมสิบนาทีเพื่อฝึกสมาธิ
ซึ่งการมาอยู่ที่นี่เวลามีเวลาเต็มที่นะครับ
ในเรื่องของสมาธิและเรื่องของเวลาการฝึกซ้อม
รวมไปถึงเรื่องสภาพแวดล้อมที่มีส่วนทำให้สมาธิการฝึกซ้อมนั้นดีขึ้น
อีกเรื่องคือความมุ่งมั่นของนักกีฬามีมากยิ่งนะครับมากยิ่งขึ้นครับ
ใกล้การแข่งขันนักกีฬาก็มีความมุ่งมั่นเยอะขึ้น
แล้วก็มีความเป็นทีมมากขึ้นด้วย
ตรงนี้สำคัญนะคุณไกรสอนเรื่องของความ มุ่งมั่นแล้วก็สมาธิในเกมนะครับ
หลายคนเนี่ยก็มองว่าทีมสาวไทยเนี่ยจริงก็แกร่งหลายชุดแหละ
ในชุดที่ผ่านมากับปีที่ผ่านมาหลายปีนะครับมาตรฐานเราดีอยู่แล้ว
แต่พอถึงช่วงสำคัญแมชสำคัญบางทีเรามักจะเสียสมาธิ
ก็เอาเรื่องของการทำสมาธินี่แหละครับการนั่งคัสมาหรือการเดินจงกลม
ให้เหล่าบรรดานักกีฬานั้นมีสมาธิมากยิ่งขึ้นในช่วงของแต้มสำคัญนั่นเองนะครับ
ช่วงเวลาที่เหลือก็เน้นเรื่องของระบบแหละครับแล้วก็ เรื่องของความผิดพลาด
เฉพาะบุคคลที่อาจจะต้องเน้นมากเป็นพิเศษเพื่อให้พร้อมจริงสำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพร่างกายอย่างน้อยเนี่ยก่อนแข่งขันสักหนึ่งสัปดาห์ต้องไม่ให้ป่วย
คือเรื่องป่วยมันห้ามกันไม่ได้แต่มันก็พอจะป้องกันได้ถ้ามีสภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
เวลานี้ครับทีมหญิงนั้นเก็บตัวอยู่ภายในอาคารที่พักนักกีฬาสองร้อยเตียงสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ
และยังไงซะก็จะย้ายเข้าโรงแรมที่พักอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้ามกราคมนะครับ
โปรแกรมการแข่งขันของวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบ สอง นะครับ
ประเดิมสนามนัดแรกเจอกับไต้หวัน เจ็ด มกราคม และก็นัดที่สองนะครับ
เจอกับออสเตรเลียวันที่ เก้า มกราคม แต่จริงๆเราก็มองข้ามช็อตได้เลยนะครับ ใช่ครับ
ชิงน่าจะเจอกับเกาหลีใต้ซึ่งนั่นจะเป็นแมทที่สำคัญที่สุด
ในวงการวอเล็กบอลไทยรอบหลายปีเลยนะครับ
ก็ถ้าเจอกับเกาหลีใต้จริงมันก็มีโอกาสสูงนะครับ
ก็น่าจะเป็นเกมที่มันมากนะคนนี้น่าจะสนามแตกเลยทีเดียว
เดี๋ยวต้องดูนะครับเพราะว่าโคต้านั้นมีเพียงแค่หนึ่งเดียวที่จะได้ไปโอลิมปิก ครับ